เรื่องนี้กู้ภัยร้องเองเลยนะคุณนะ
คือกู้ภัยได้รับแจ้งนะฮะบอกว่ามีคนจะกระโดดสะพาน

แต่เจอวัยรุ่นอาวุธครบมือเลย

กู้ภัยบอกเจอแบบนี้ก็ภาวะเหมือนกันนะฮะ
ข้างล่างเนาะ ตอนมึงขึ้นไปเลย ไม่ใช่ อะไร ผมแม่นนี่ผมแม่นนี่นี่สู้ถอยถอยถอยถอยถอยถอยถอยถอยถอยถอยแจ้งถอยเลย ผมแม่นแล้วนะนี่ ทุกคนแจ้งถอยแจ้งถอย

ตอนแรกได้รับแจ้งนะว่ามีคนจะกระโดดสะพาน

เพื่อหาคนจะกระโดดอยู่ตรงไหนคนกระโดดอยู่ตรงไหนนะ
ปรากฏว่าโอ้โหไปเจอกลุ่มวัยรุ่นนะ
ไม่รู้ว่ามาดักอะไรตรงกลางสะพานแบบนี้
จะตีกันเองหรือจะตีกู้ภัยก็ไม่รู้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางสะพานต่างระดับ
บริเวณเขตเทศบาลนครอุดรธานีนะครับ
กู้ภัยก็เอาคลิปนี้มาโพสต์ในสื่อโซเชียล

ของการรวมกลุ่มของวัยรุ่นที่มีอาวุธครบมือแบบนี้
แล้วก็มีการถามว่าตำรวจทำอะไรอยู่ครับ
ผู้สื่อข่าวของเราสอบถามไปยังอาสากู้ภัย
ของมูลที่อุดรสว่างเมธาธรรมนะฮะคุณปริญญาคำเสน
น้องปริญญาเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าโห

ผมและทีมแจ้งถอนกำลังเพราะเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยฮะ
ซึ่งกลุ่มวัยรุ่นได้ขี่รถจักรยานยนต์หลบไปลงไปจากทางต่างระดับ
เข้าไปในซอยข้างปั๊มน้ำมันแล้วก็หนีหายไปนะครับ
โดยเหตุการณ์ลักษณะ แจ้ง เหตุแล้วมาเจอ กลุ่มวัย รุ่นดัก รอเนี่ย เจ้าหน้าที่ตำรวจขึ้นไป ก่อน ผมเป็น เจ้าหน้าที่ตำรวจอ่า นายหนึ่ง

ช่วงประมาณ๑สัปดาห์ที่ผ่านมา
ก็มีกลุ่มวัยรุ่นก่อเหตุทะเลาะวิวาดกันในเขตเทศบาลนครอุดรธานี
มีคนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตด้วย
คาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นห้าวกลุ่มเดียวกันนี่แหละครับ
อยากจะฝากตำรวจตามตัวด้วย
เพราะนอกจากจะสร้างความเดือดร้อนรำคาญกับประชาชนแล้ว
ก็ยังเป็นอันตรายต่อคนที่สัญจรผ่านไปผ่านมา
แล้วก็ไม่รู้วัตถุประสงค์ของวัยรุ่นเหล่านี้
ว่าจะตีกันเอง

เหมือนห้าวห้าวแล้วก็จะตีคนอื่นด้วยนะครับ
ถึงสะพาน เหมือนคลิปกับอ่าเหตุเกิดเมื่อคืนนี้เหมือนกันไหม
คิดว่า น่าจะเป็นกลุ่มเดียวกัน แล้ว ใช่ครับ ใช่
การทำงานในลักษณะที่เราไปเจอ
ลักษณะโดนโดนลวงไปเจอบ่อยไหม

แล้วเราดูแลตัวความปลอดภัยเรายังไงบ้าง
ก็คือจะให้เจ้าหน้าที่เข้าไปก่อนครับ

อยากฝากถึงเจ้าที่ตำรวจนะครับ ก็ช่วยตามตามพวกไอ้กลุ่มวัยรุ่นพวกนี้ให้เร็วที่สุด

คือพี่กู้ภัยเขาก็มองว่าเขาอาจจะโดนลวงมาทำร้ายไง